คุณผู้ชมคะเก้าชั่วโมงแห่งความว้าวุ่นใจของใครหลายคน
เพราะว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนี่ยพร้อมเพลย์ใช้งานไม่ได้

หลายคนก็เป็นกังวลว่าอ้าวแล้วธุรกรรมที่ฉันทำไป
ถึงไหมตกหล่นไหมหายไปไหนไหม
แล้วเงินเมื่อไหร่จะได้คือมันสำคัญตรงนี้นะ

ล่าสุดนะคะก็หลายคนน่าจะทราบข่าวแล้ว

พร้อมเพลย์ใช้การได้ตามปกติแล้ว
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะ
ธนาคารหลายแห่งเขาก็เริ่มทยอยแจ้งกับลูกค้า
ถึงการให้บริการพร้อมเพลย์แล้วนะคะว่า
สามารถกลับมาทำงานตามปกติแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าธุรกรรมที่ค้างอยู่ในระบบ

ก็จะเร่งโอนเงินเข้าบัญชีปลายทางโดยเร็วที่สุด

นางจันทวันสุจริตกุลก็บอกนะคะว่า
เธอได้รับรายงานเรื่องการขัดข้องระบบพร้อมเพย์มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วล่ะ
ผู้ให้บริการระบบกลางพร้อมเพลย์ของประเทศไทย
ให้เร่งดำเนินการแก้ไขอย่างใกล้ชิด
ในที่สุดระบบก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติในเวลาบ่ายสามโมงตรงค่ะ
สำหรับสาเหตุที่พร้อมเพลย์ล่มทั้งระบบครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่า
มันเกิดจากข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการคำนวณวันสิ้นปีในระบบ

เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบพร้อมเพลย์ต่อไปด้วย
จันทวันยืนยันนะคะว่าประชาชนที่โอนเงินแล้ว
แต่ผู้รับปลายทางอาจจะยังไม่ได้รับเงินไม่ต้องเป็นกังวล
เดี๋ยวธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำกับดูแลให้ผู้รับเงินได้รับเงินโดยเรียบร้อยทุกรายแน่นอน
ให้คุณผู้ชมไปดูยอดการใช้บริการพร้อมเพย์ปีนี้กันหน่อยนะคะ
นับตั้งแต่มกราคมจนถึงสิบสิงหาคมค่ะ
มียอดการลงทะเบียนใช้บริการทั้งหมดกว่า สามสิบสอง ล้านบัญชี

ลงทะเบียนบุคคลธรรมดาเนี่ยสามสิบสองล้านบัญชีค่ะ
ลงทะเบียนนิติบุคคล สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บัญชี
โอนเฉลี่ยต่อครั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ
รวมมูลค่าเงินโอนสะสมนับตั้งแต่เปิดบริการมาก็มีกว่า หนึ่งแสนล้านบาทแล้ว
ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะว่า
ภายในสิ้นปีนี้จะมียอดการลงทะเบียนถึง สี่สิบ ล้านบัญชีค่ะ